ค่ะข่าวนี้ต้องชื่นชมจริงฮีโร่นุ่งสโรงคุณลุงวัยหกสิบเอ็ดปีนะคะ
นนทบุรีค่ะไปช่วยเด็กผู้ชายอายุเก้าขวบ
คือน้องเนี่ยกำลังจะไปให้อาหารไก่ที่เลี้ยงอยู่ในเล้าเจองูเขียว
ตกใจก้าวพลาดพลัดตกน้ำลุงหันไปเห็นกระโดดลงไปแบบไม่คิดชีวิต
เพื่อช่วยเด็กนะคะน่าชื่นชมจริงค่ะ
ไม่รู้มัน มันกระเพื่อมอยู่พักหนึ่งเลยใช่ไหม ก็อยู่ๆได้ยินเสียงตูมอะ แต่ทีเนี้ย มันอยู่ห่างไอ้นี่มากอะ ไม่ดูตอนแรกคิดว่าเล่นน้ำ เนี่ยช่วยชีวิต
ได้นะคะ ลูกสาวของคุณลุงผู้เป็นฮีโร่ก็เป็นห่วงพ่อเหมือนกันนะคะ ครับ

ป๊าระวังนะคือตอนแรกคิดว่าคุณลุงจะแค่แบบโยนอะไรยื่นอะไรไปช่วย
แต่คุณลุงกระโดดลงไปเลยอะ นุ่งสโรงตัวเดียวกระโดดลงไปช่วยเด็กเลยนะคะ ครับ
เพราะดีนะคะหนูน้อยคนนี้ที่คุณลุงมาเห็นแล้วก็แบบกระโดดลงไปแบบ
อืม นี่ค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวาน
ชุมชนริมคลองบางตลาดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะ
คุณลุงฮีโร่ท่านนี้ก็คือคุณลุงอดำหมัดหนักหรือลุงทองอายุหกสิบเอ็ดค่ะ
คุณลุงบอกว่าเห็นเด็กผลุบโผล่อยู่ในน้ำเหมือนกับกำลังจะจมอยู่แล้ว
ตอนนั้นคิดอย่างเดียวเลยว่าต้องกระโดดลงไปช่วย
ไม่ได้คิดเป็นห่วงชีวิตตัวเองเลยนะคิดแต่ว่าต้องช่วยเด็กให้ได้
จมไปแล้วจมไปหัวเนี่ยเห็นแต่ไอ้หัวแดงๆเนี่ย
แล้วตอนนั้นคุณลุงไม่กลัวเหรอคะ แบบกระโดดลงไปไม่คิดชีวิตเลย ไม่กลัว ไม่กลัว
ไม่เคยกลัว มันไม่ถึงกับฮีโร่หรอกถ้าเป็นใครนะนะทุกคนเป็นผู้ชายแล้วเนี่ย
ถ้าเห็นอย่างนี้นะวินาทีนั้นก็คิดว่าทุกคนก็คงโดดลงไปช่วยเด็ก
แต่ก็ขอบคุณที่เขาชื่นชมนะขอบคุณในโซเชียลที่เขาชื่นชม
แต่จริงมันก็ถ้าเป็นใครก็คงต้องโดดเพราะเด็กชีวิตคนคนหนึ่งอะ
คุณผู้ชมคะแม่ของเด็กผู้ชายคนนี้ พาน้องมากลับขอบคุณคุณลุงเลยนะคะ
นางสาวพันธิพาอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
พาน้องนิวลูกชายวัยเก้าขวบไปขอบคุณลุงทองนะคะ
คือคุณแม่บอกว่าถ้าไม่มีลุงทองช่วยเอาไว้ลูกชายคงไม่รอด
ลูกชายว่ายน้ำไม่เป็น ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยค่ะ
แม่บอกเห็นคลิปเขาสุดเลยนี่คือเสี้ยววินาทีจริง
ถ้าไม่มีคนเห็นคงจะต้องสูญเสียลูกชายไป
น้องนิวน้องนิวบอกว่าตอนนั้นน่ะน้องนิวกับพี่ชายกำลังจะไปดูไก่ในเล้าที่เลี้ยงเอาไว้
เห็นงูเขียวเลื้อยผ่านหน้าตกใจก้าวพลาดร่วงตกลงไปในน้ำเลยว่ายน้ำไม่เป็นด้วย
แม่ก็ถามน้องนิวว่าเข็ดไหมลูกกลัวไหมลูก
น้องนิวบอกเข็ดแล้วนะคะจะไม่กระโดดน้ำอีกแล้ว
นิวบอกหนูกินน้ำเน่าจนหายใจไม่ออก
ความเป็นเด็กอะค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองฟังเสียงดูหน่อยค่ะ
หนูเจอมันเลื้อยออกมาหนูก็ตกใจ
แล้วตอนนั้นที่หนูตกลงไปหนูตั้งใจกระโดดหรือว่าหนู

เราก็คิดว่าเขาไปแอบเล่นน้ำมาเพราะเขาเคยลงไปเล่น
ป้าเขายังไม่ทันเจอลุง จนมาตอนช่วงสายๆเห็นคลิป

เข็ดไหม?
ไหมบอกคุณลุงที่บอกคุณลุง เข็ดไหมต่อไปจะ โดดมา มาเล่นอีกไหม เข็ดไหม

โอ้โหคุณลุงน่ารักมากจริงค่ะ
คือจังหวะที่คุณลุงเห็นเด็กตกลงไปในน้ำ
จังหวะนั้นคือคุณลุงกำลังยืนส่งลูกสาว
ขับรถออกจากบ้านในมือคุณลุงอุ้มแมวเอาไว้สองตัว

ใช่ค่ะคุณลุงอุ้มแมวอยู่ค่ะ

เนี่ยค่ะทีนี้ลูกสาวอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเนาะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับลูกสาวของคุณลุงนิดนึง
นางสาววันเพ็ญนะคะเธอก็บอกว่าชื่นชมพ่อนะที่กระโดดลงไปช่วยเหลือเด็กจนปลอดภัย
อย่างที่เห็นในคลิปที่ได้ยินกันนั่นแหละเธอก็ตะโกนเรียกป๋าเพราะว่าเป็นห่วงป๋า
คิดว่าป่าคงจะส่งไม้ยื่นอะไรไปให้เด็กจับโยนอะไรไปให้เด็กจับแต่ป่ากระโดดลงไปเลย
สโรงตัวเดียวกระโดดลงไปเลยภูมิใจในตัวป่านะคะที่ผ่านมาเนี่ยลูกสาวบอกว่าป่าเนี่ยกระโดดลงไปช่วยลูกแมวตกน้ำบ่อยมากเลยอะ
นี่ค่ะความมีน้ำใจของคนจริงนะคะ แมวยังช่วยเลยฮะนี่เด็กทั้งคนลุงกระโดดเลย
คุณลุงอาดำหมัดหนักลุงทองนะคะอยากจะย้ำชื่อคุณลุงบ่อยคุณลุงน่ารักมากจริงค่ะ
ลุงบอกลุงไม่ใช่ฮีโร่หรอกเป็นใครก็ต้องช่วยแต่ลุงเนี่ยแหละคือฮีโร่เลยละฮะนะฮีโร่เลยนะครับท่านผู้ชมครับที่